ทุกทีแล้วสำหรับเทศกาลแห่งความสุขสนุกสนาน

ซึ่งคนในวงการบันเทิงหลายคนตอนนี้เขาเตรียมตัวกันแล้วนะจ๊ะ
จับลูกมาแต่งตรงแต่งตัวกัน
ไปกันที่บ้านแรกค่ะคุณแม่นางเอกคนสวยคุณศรีริต้าเป็นยังไง
พาลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องกวินแปลงโฉมเป็นเอลสุดคิ้วน่ารักมาก
ในขณะที่คุณแม่เองก็สวมเดรสยาวสีเขียวรับเทศกาลนะคะ
แถมยังเข้ากับลูกชายด้วยเนาะ ใช่แล้วคุณแม่เขาก็เขียนแคปชั่นเอาไว้แบบน่าเอ็นดูนะคะว่า สุดคนนี้
ผมกำลังไปช่วยซานต้าห่อของขวัญครับเดี๋ยวไม่ทันคริสต์มาสสีหน้าผมมุ่งมั่นไหมครับ
ดวงตาแป๋วแหววมากเลย ใช่ค่ะคือต้องบอกว่าไม่ใช่แค่สีหน้ามุ่งมั่นอย่างที่คุณแม่แซวนะ
แต่น้องกวินยังดูเอ็นจอยสุดยิ้มสู้กล้องสมกับเป็นลูกชายนางเอกจริงเลยนะคะ
น่ารักมากยิ่งโตยิ่งเหมือนแม่เนอะ ใช่เออหน้าตาดีอะ
ส่วนบ้านนี้ไม่รู้จะสนุกเหมือนคุณแม่หรือเปล่านะคุณผู้ชมนะ
สุดน่ารักของคุณแม่ใบเตยดูหน้าน้องสิ
คุณแม่จับแต่งตัวให้เข้ากับบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลอง

ถึงขนาดที่แม่ใบเตยบอกว่ากว่าจะได้รูปกับนาง
แต่เชื่อว่าบรรยากาศมันก็พาไปนะคุณผู้ชม

เริ่มส่งยิ้มแจกความสดใสให้เก็บภาพ
กดชัตเตอร์กันแบบรัวไปเลยจ้า

แต่ว่านั่นแหละเครื่องหัวเอยมันก็เยอะชุด
มันก็เยอะอายุเด็กก็อาจจะงงนิดนึง

ก็เหมือนลูกคุณไงคุณก็จับแต่งตัวทุกวัน

คน คุณผู้ชมค่ะเห็นแบบนี้ก็น่ารักดีนะคะ ไปต่อ ใช่ค่ะ